เดี๋ยวเราจะไปดูเพิ่มเติมนะครับสำหรับจุดที่ประชาชนมาจับจองพื้นที่
เพื่อเข้าไปยังจุดคัดกรองในการเข้าไปร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิง
พระบรมศพในหลวงราชการที่เก้านะครับไปดูที่บริเวณถนนพระอาทิตย์นะครับ
คุณเข็มมาสอนมีประชาชนมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการปิดการจราจรนะครับแต่ก็ถือว่าประชาชนมากันเยอะทีเดียว
ไปตรวจสอบล่าสุดกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่ครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ชนที่เคยรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้มาปักหลักเพื่อรอเข้าจุดคัดกรองที่เก้าถนนพระอาทิตย์นะคะ
พร้อมกับบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเป็นบุญอันสูงสุดในชีวิตที่ได้รับใช้ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ประชาชนที่มีหัวใจรักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรจากหลายจังหวัดที่เดินเท้า
ข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเพื่อมารอเข้าจุดคัดกรองที่เก้าซึ่งอยู่ใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าถนนพระอาทิตย์
ในขณะนั้นเล่าด้วยความปลื้มปิติว่า
ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าและถวายงานในหลวงราชการที่เก้า

นับว่าเป็นบุญอันสูงสุดในชีวิต
และเชื่อว่าไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใด
ที่ทรงงานเหน็ดเหนื่อยเพื่อประชาชนได้ขนาดนี้
ชักชวนญาติรวมแปดชีวิตเดินทางจากจังหวัดปัตตานี
เพื่อปักหลักรอเข้าจุดคัดกรองที่ถนนพระอาทิตย์
และจะไม่ยอดท้อแม้ว่าจะต้องเจอกับสถาน
ต้องเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวน

เพื่อใช้หลบแดดและฝนแล้วค่ะ

แล้วก็พระองค์ท่านได้ทรงไป ติดตามโครงการ คลองส่งน้ำ
เพราะว่า ตำบลบ้านกลางเนี่ยอำเภอพนาริจังหวัดปัตตานีเนี่ย
เป็นที่ราบรุ่มแล้วก็น้ำขัง
บ้านที่ทำการเกษตรเนี่ย อาจจะโดนน้ำท่วมแล้วทำให้ ข้าวในนาเนี่ยรับความเสียหายซาบซึ้ง ใน ใน คุณประโยชน์ที่พระองค์ท่านได้ได้ได้ได้ทำให้พวก พี่น้องเกษตรกรชาวบ้านที่ตำบลบ้านกลางครับ
สำหรับจุดคัดกรองที่เก้ามีประชาชนมาจองพื้นที่ด้านหน้าจุดคัดกรองและบนทางเท้าถนนพระอาทิตย์โดยมีเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครตำรวจจราจรและจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกนะคะ
ซึ่งประชาชนที่เข้าจุดคัดกรองที่เก้าจะสามารถเข้าพื้นที่ชั้นในบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือส่วนการเดินทางโดยเรือโดยสารกรมเจ้าท่าได้กำหนดการเดินทางโดยเรือโดยห้ามเดินเรือตั้งแต่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าถึงสะพานพุทธยอดฟ้าในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือยี่สิบห้าตุลาคมแล้วก็ให้งดใช้บริการเรือข้ามฟากตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาวันนี้นะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
ขณะที่เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกาที่ผ่านมาก็ได้มีฝนโปรยปลายลงมาอย่างหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องเป็นเวลากว่า สามสิบ นาทีซึ่งประชาชนที่มีหัวใจรักในในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่มีใครลุกจากที่ของตัวเองโดยได้นำชุดกันฝนแล้วก็ร่มออกมาสวมใส่ป้องกันฝนหลังจากที่ฝนหยุดนะคะทางเจ้าหน้าที่ จิตอาสาค่ะก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดถนน

เป็นโรคประจำตัวมาให้พร้อมค่ะวิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนพระอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณครับคุณวิมลวรรณครับ
ก็ฝนตกนะฮะที่จุดนั้น ใช่ค่ะบอกว่าตกหนักมาสองรอบแล้วนะคะ
แต่ว่าประชาชนก็ไม่ย่อท้อจริง